ที่อุบลหลายท่านเลยเดือดร้อน
ศิลปินดาราก็ช่วยเหลือกันเต็มที่นะคะ
หนึ่งในนั้นค่ะน้ำใจคนไทยไหลเย็นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ

ตัวไปร่วมภารกิจเฉพาะกิจกับพี่โน๊ตอุดมค่ะ
ชักชวนเพื่อนพ้องมาร่วมร้องเพลงคอนเสิร์ตเฉพาะกิจ
ออนไลน์ฮะ สดๆที่บ้านพี่โน้ตนะฮะเพื่อ
เรียรายเงินบริจาคไปช่วยน้ำท่วมครับ
คุณก้องห้วยไล่อาจจะมีปามี่อะไรอย่างนี้
แต่ว่าทุกคนต้องทยอยให้คิวกันมาอยู่ผม

แต่ว่าถ้าไม่ใช่พี่โน๊ตอุดมก็จะจับรวมยากมาก
ไม่ว่าบ้านเราจะมีความเครียดอะไรต่างที่ผ่านมาก็ตาม
พอมาเห็นแบบนี้เราก็รู้สึกรักประเทศชาติ
ก็ส่งใจช่วยกันต่อไปนะคะ